ไปติดตามกรณีที่ผู้รับเหมานะฮะขับรถแบ็คโฮ
แล้วไปโดนเอารังต่อรังต่อหัวเสือ
แล้วหล่นลงมาใส่แม่กับลูก
ลูกเนี่ยสามขวบเนี่ยตอนนี้อาการสาหัสนะครับ
ทางอำเภอส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ช่วยเหลือ
แต่แม่บอกว่าไหนไหนใครคนไหนจะรับผิดชอบ
ที่บ้านของนางสาวปนัดดาเพชรอาวุธอายุ ยี่สิบสอง ปี
ผู้ที่ถูกต่อหัวเสือต่อยจนบาดเจ็บนะฮะ
แล้วก็ลูกชายของเธอด้วยอายุสามขวบ
ขณะนี้น้องยังอาการสาหัส
เยี่ยมที่บ้านในพื้นที่หมู่เก้าตะบนคลองน้อยอำเภอเมือง
แล้วก็แจ้งบอกว่าได้ประสานให้ผู้รับเหมา
เข้ามาพูดคุยเพื่อหาข้อยุติแล้วนะ
ขณะที่นางสาวปนัดดาเปิดเผยบอกว่า
เธอยังไม่ได้พบลูกเลย
หมอโทรมาแจ้งบอกว่าลูกตัวบวมนะ
ตัวบวมเนี่ยลูกคุณต้องได้รับโปรตีนเสริมนะ
ซึ่งเป็นยานอกบัญชีนะครับ

ซึ่งขณะนี้ต้องดูแลลูกด้วยตัวเอง
แม้จะได้คุยกับผู้รับเหมาแล้วนะครับ
แต่ยังไม่ชัดเจนว่าแล้วใครล่ะจะรับผิดชอบนะฮะ

แม่ลูกคู่นี้เนี่ยนะครับก็ถูกต่อหัวเสือนะครับ
ต่อยนะฮะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ล่าสุดเนี่ยมีการประชุมกันนะครับคุณผู้ชมฮะ

ผู้รับเหมาเนี่ยจะช่วยค่ารักษาพยาบาลเด็กนะครับ
ที่แม่บอกต้องจ่ายเองนะฮะเบิกไม่ได้เนี่ย
นายกอบตคลองน้อยช่วยไปก่อนหน้านี้แล้ว สองพัน
รวมถึงท่านในอำเภอเมืองสุราชธานีท่านถาวรพรมฉิม
ใช้เงินส่วนตัวช่วยเหลือสองพัน
ผู้รับเหมาบอกว่าไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะ
พนักงานก็พาผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่ว่าไปเยี่ยมไม่ได้เพราะสถานการณ์โควิดไง
ส่วนไอ้รังต่อนะที่มันตกมาจากต้นไม้เนี่ย
คือไม่มีใครรู้เรื่องหรอกก็ไม่เห็นเหมือนกันนะครับ
ขณะที่อาการของเด็กชายอายุสามขวบนะครับ
คือน้องตัวบวมอย่างที่บอกครับแล้วก็แพทย์ต้องให้โปรตีนเสริม
เป็นยานอกบัญชีก็ที่แม่เขาขอความช่วยเหลือไป
ว่าเขาต้องจ่ายอยู่
องพันห้าร้อย ต่อครั้งต่อโดสนะครับ
นี่คือความคืบหน้าของการให้ความช่วยเหลือแม่ลูกคู่นี้ครับ
โอ้โหต่อหัวเสือรุมอย่างดุเดือดนะคะแล้วน้องก็แพ้ด้วย
ก็เลยอาการสาหัสนะคะ